ไอโหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

Sport Design for Perfection แม่บ้าน

ท็อปดารณีนุษย์ประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
สุดๆอะ ไป อุ้ยเฮ้ยไปไหน อ้าวค่ะยังไม่ได้ไป มาพี่กาว
ต้องเข้าใจเขาไปแบบว่าเขาน้องใหม่อะ

วันนี้เราจะพาตัวเองนะ
ไปที่พักที่แบบว่ามันดีมากๆมาแรงแซงโค้งเลยอะที่เขาใหญ่ เฮ้ย จริง เดี๋ยวก่อน
ทำความเข้าใจก่อนคือเราไม่ควร

ในช่วงเมษาหน้าร้อนเพราะว่าแดดมันร้อนเปรี้ยงมาก ไม่จริง
แล้วตอนนี้ที่ทุกคนต้องไปกันเยอะแยะเลย

เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์นะ
เอาเป็นว่าถ้ายืนยันจะไปเขาใหญ่

เขามีไอเทมเด็ดมาแนะนำ

อย่างแรกต้องมีครีมกันแดดใช่ไหมเจ๊

ที่สองก็ต้องเป็นหมวก

โอ๊ยพิมพ์นี่อย่างนี้แล้วเราก็เข้าไป
ใช่ถูกเก่งมากเก่งมาก

นี่นะทาทับบนเมคอัพได้นี่นี่นี่
แต่สิ่งที่น้องชอบ อ่าหมวก
หมวกปีกกว้าง มันช่วยได้จริง ๆ เรื่องแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย หมวกปีกกว้างดีอะ

เวลาจักรแลเปียกก็ฉีดจักรแลไป

มันจะทำให้แบบว่าการที่แบบว่าเราร้อน

แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยนะเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรแบบนี้มันจะออกแล้วมันจะเหนียวคันแบบว่าเหนียวแบบเหนียวแร้อะไร
เพราะนี่คือน้ำแบบน้ำธรรมชาติใช่ไหม
เติมความสดชื่นเติมความเฟรชให้กับชีวิตนะคะ
ต้องบอกเลยอันนี้เป็นสามไอเทมเด็ดที่ควรจะต้องเซ็ตเอาไว้ก่อนจะออกไปท่องเที่ยวค่ะคุณน้อง
ทั้งสวยทั้งใจดีให้อยู่ตลอดเลยรักมากค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้อง ให้เพื่อนอยู่ให้เพื่อนอยู่เนาะ

เกลียดเธออีกแล้วเอามานี่เอาคืน

ก็บอกว่านี่นะถ้าเกิดว่าเราทั้งสามคนพร้อมเนี่ย
ก็จะมอบให้เนี่ยแล้วก็ออกไปเที่ยวผจญ
ขุนเขาลำเนาไพรอยากจะไปไหนไปได้เลย
ขอบอกก่อนเลยนะคะที่เราพูดไปว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ
มันเป็นที่ที่แบบเก๋มากตอนนี้นะ
หลายคนแบบว่าต้องไป

คือเอารถบ้านเนี่ยนะเอารถมาทำเนรมิตเป็นแบบว่าที่พัก
ให้บรรยากาศแบบอบอุ่นไปกันเอง
แถมได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะท่ามกลางภูเขาลำเนาไพรด้วย
พักเสร็จปุ๊บนะทานอาหารอร่อยเติมพลังนะข้างเลย
ร้านอาหารเนี่ยนะคะได้เชฟจากโรงแรมดังเลยนะมาทำ

ถ้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้ยึดค่าตัวไว้

ไม่เป็นไรจริงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่กาว

ไปไปทำอะไรก็เดี๋ยวไอซ์อยู่กับอาม่าเอง

แหมทุกคนห่วงค่าตัวกันมาก

น้องเล่าให้คุณผู้ชมกับเจ๊ท็อปฟังเองในช่วงหน้าค่ะเออเขาจะเล่าเองเธอไป เอาไปก็ได้